กล้องเกิดรัชวิการก็มีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรกในรอบสองปี
แต่ว่าเป็น ห้าสิบ คนสุดท้ายชุดเตรียมสู้ศึกซูซูกิคัพหรือว่าอาเซียนคัพปลายปีนี้
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
ส่วนกรณีที่มี ข่าวหรือว่าเป็นมือที่สามของอดีตแฟนสาวของแซคชุมแพรก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน
ไปดูกันที่เรื่องติดทีมชาติหน่อยนะคะ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เรียกกล้องเกริกฤทธวีการ
ปีกตัวเก่งของทีมชนบุรีเอฟซีอยู่ในลิสต์ห้าสิบคนของทีมชาติไทย
ชุดเตรียมสู้ศึกอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด แทนที่ธนาสิทธิศิริพลาที่ถอนตัว
เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บที่กระดูกนิ้วเท้านะคะ
โดยล่าสุดค่ะกล้องเกิกฤทธิ์ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า
รู้สึกดีใจที่มีชื่อติดทีมชาติ
แม้ว่าจะไม่ได้คาดหวังนะคะว่าจะเป็น ยี่สิบสาม คนชุดสุดท้าย

แต่ก็จะพยายามพิสูจน์ตัวเองและทำงานให้หนัก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรชลบุรีที่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสองนัดค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้มีชื่อกลับไปในรอบ ห้าสิบ คนในในรอบปีกว่าก็
ก็ขอบคุณที่ เชื่อมั่นในตัวผมให้ผมกลับไปในห้าสิบคน
ที่มีความคล้ายคลึงไปเกี่ยวข้องเป็นมือที่สาม
กับอดีตแฟนสาวของนักร้องดังแซคชุมแพร
กล้องก็เปิดเผยว่ารู้จักกันในฐานะแฟนบอลเท่านั้น
ส่วนรูปที่เห็นก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายปีแล้ว
ก็ขอปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งในฤดูการนี้นะคะ ก้องก็ลงเป็นตัวจริงให้กับชลบุรี ยี่สิบสี่ นัด
จาก ยี่สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้นะคะยิงไปแล้ว เก้า ประตูในนามทีมชาติ
ติดทีมชาติครั้งสุดท้ายเมื่อสองปีก่อน
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบหก ในเกมที่แพ้ให้กับอิรัก ศูนย์ประตูต่อสี่ค่ะ
ขณะที่เพจช้างศึกนะคะปล่อยทีเซอร์มาปลุกเราแฟนบอลค่ะ
ก็เพื่อให้แฟนบอลได้เตรียมพร้อมร่วมกันเป็นหน้าประวัติศาสตร์
ฟุตบอลไทยที่เสียสละเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีค่ะ
ก็จะเป็นเกมที่ไทยนะคะจะพบกับตรินิแดดแอนโตเบโกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้
ส่วนอีกหนึ่งเกมก็คือ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ทีมชาติไทยเจอกับฮ่องกง
ซึ่งทั้งสองเกมนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดค่ะ